คุณผู้ชมค่ะที่ขอนแก่นค่ะแท็กซี่ปะทะแท็กซี่
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วสงสัยว่าโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนกันเนอะ
ไม่ควรจะมาทะเลาะกันเองเลยอะค่ะโชเฟอร์แท็กซี่รุ่นพี่เดินปรีมาหา
โชเฟอร์แท็กซี่รุ่นน้องที่นั่งอยู่ รุ่นพี่ใส่ก่อนเลยนะพี่บุ๊ค ครับ อ่าฮะ
คือต่อยใส่เขาก่อนเลยรุ่นน้องสวนกลับรุ่นพี่คือหงายท้อง
แบบกระเด็นนอนหงายท้องไปเลยอะค่ะไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน

นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนาย
เหมือนต่อว่าอะไรเนี่ยแหละแล้วโอ้โหต่อยเขาก่อนเลย ต่อยนายธิติวัฒน์ชมเกลี้ยงอายุสามสิบ
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่รุ่นน้องเนี่ยใส่เขาก่อนนะ แต่เดี๋ยวดูเขาสวนกลับ
ปึ้งหงายท้องไปแบบนี้ค่ะอันนี้คือจุดจอดแท็กซี่บขสแห่งที่สาม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ช่วงเย็นหกสิงหาคมคนโพสต์คลิปก็คือนายถิติวัฒน์อายุสามสิบเก้า
ที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่รุ่นน้องนะคะเป็นคนโพสต์คลิปเองเลยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนจอดรถรอผู้โดยสาร
เป็นคิวแรกในเข้ม โชเฟอร์ แท็กซี่รุ่น พี่เดินมา พูดจา หาเรื่อง ที่ เขาต่อย พี่นี่ มีบาดเจ็บตรง ไหนไหม
ก็ออกตัวแทนคนรู้จักหาว่าไปพูดเหน็บแนมในแอปพลิเคชัน
มันจะมีแอปที่คนขับแท็กซี่เขาคุยกันนะคะ
เขาใช้แบบติดต่อลูกค้าใช้บริการรถแท็กซี่กันอย่างนี้
ตัวนายถิติวัฒน์บอกว่าเขาปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้ไปพูดไม่ได้ไปเหน็บแนมอะไรใครเลย
ในเข้มไม่ฟังต่อยหน้าเลยนะคะ
จังหวะที่ในเข้มต่อยเนี่ยเขาหลบทันเขาก็สวนกลับไปเพื่อป้องกันตัวในเข้มเลยหงายหลังไปเลย
แล้วก็เลยถามว่าทำไมต้องโพสต์คลิปนี้ด้วย
ถิติวัฒน์บอกว่าก็จะขอความเป็นธรรมไงกลัวว่าในเข้มจะพาพวกกลับมาทำร้าย
อยากให้เรื่องมันจบลงแค่นี้ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินดีกว่า
คนอาชีพเดียวกันไม่ควรจะมาทะเลาะกันเองแบบนี้
แล้วก็แจ้งความเอาไว้แล้วด้วยนะคะสพย่อยเมืองเก่า
เพื่อให้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเราไปวนหาผู้โดยสาร
และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่พอใจผม
เจอหน้าทีไรเขาก็จะยืนมองหน้า

คิดว่าอันนี้จะเป็นสาเหตุไหม
ผมคิดว่าตรงนี้มีส่วนเกี่ยวด้วยครับที่เขาไม่พอใจ
บุ๊คเนาะที่ชมรมแท็กซี่เขาเอาไว้คุยติดต่อกับลูกค้าอะไรแบบนี้
เขาเหมือนกับว่ามีการไปเหน็บแนมกันอะไรกันหรือเปล่า
ในเข้มอายุสี่สิบหกปีโชเฟอร์รุ่นพี่ที่เดินมาหาเรื่องเขาก่อนเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาเจ็บนะมือบวมเลย
ขับแท็กซี่ไม่ได้ชั่วคราวเลย
ก็เลยถามไปว่าอ้าวแล้วพี่เข้มไปเริ่มไปหาเรื่องเขาทำไม
เข้มบอกว่าก็โมโห โมโหที่นายธิติวัฒน์พูดจาทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
ญาติผู้ใหญ่ที่ตนเองรู้จักเป็นตัวตั้งตัวตี
ทำให้คนขับแท็กซี่แตกกันเป็นสองฝ่าย

บอกแบบนี้ไอ้เกมการเมืองแท็กซี่เหมือนกับว่า
เรียกคนขับแท็กซี่ย้ายไปอยู่สนามบินขอนแก่นแทนบขศซะ ครับ

แบบนี้การเมืองแท็กซี่ค่ะ
แล้วแหมเมาด้วยค่ะ ครับ
พี่เข้มบอกผมยอมรับผมเมาด้วย
เมาด้วยโมโหด้วยบวกกันสองอย่างเลยก่อเหตุแบบในคลิปนะคะ

อยากจะขอโทษอยากให้เรื่องมันจบ
ยืนยันว่าไม่ได้พาพวกไปทำร้าย
แต่เมาแล้วก็แบบอยากจะให้ไปช่วยขับรถแทนก็แค่นั้นเอง

ให้ คนของเขา คนของเขามามีตำแหน่งมี มีมีมีหน้าที่ตำแหน่งในในที่ที่ให้แท็กซี่เลือกมา
พอดีคนของเขาไม่ได้ ไม่ได้ ผ่านการลงคะแนน

ผมก็เลยคือพูดอยากจะให้คน ใกล้คนสนิทคนที่เขา
เป็น มีอำนาจพูดง่ายๆครับ ก็เหมือนกับ

พี่ ครับครับคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ก้าวก่ายญาติ
กันไป ครับ ก็ก็ยอมรับครับก็ยอมรับก็ยอมรับอารมณ์สติชั่ววูบ

การเมืองแท็กซี่มันจะมีอะไรมากกว่าที่เราสองคนเล่าเนาะ
มีคนมีอำนาจมีการลงคะแนนอะไรต่าง

พี่ก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันนะนะ